สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ มาเจอกันก่อน
วันส่งท้ายปีเก่าเนาะ ต้อนรับปีใหม่ละ ถูกค่ะ หลายวันวันสุดท้ายของการทำงานที่หลายคนก็จะหยุดกันละ
ที่ไหนติด ไม่มีคุณไม่มีรถสักคันหนึ่งเลย ทางออก
ถนนเส้นมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ก็คือโดยปกติ
อย่างตอนนี้ก็มีการรายงานเรื่องของปริมาณรถที่เดินทางกลับในช่วงสงกรานต์เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะช่วงนั้นก็คือ
รถเนี่ยจะเริ่มแบบค่อนข้างหนาแน่นมากเคลื่อนตัวได้ช้านะคะ
จวบจนถนนมิตรภาพจังหวัดสระบุรี

เจ้าหน้าที่เขาต้องมีการทำการเปิดช่องทางพิเศษ
เพื่อที่จะเลี่ยงรถติดในช่วงกมห้าสิบ
ส่วนบรรยากาศสภาพการจราจรบนทางหลวงหมายเลข๓๒
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาก็คือปริมาณรถเยอะนะคะ

ทางด้านทางหลวงหมายเลข๓๔๐

อันนี้เป็นเส้นทางเลี่ยงในช่วงเทศกาลจากการตรวจสอบก็พบว่าที่บริเวณสี่แยกไฟแดงแขวงทางหลวงชัยนา
เป็นจุดบรรจบกับถนนพหลโยธินขาขึ้นมุ่งหน้าสามแยกหลวงพ่อโอเพื่อที่จะไปบรรจบกับถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสองสายเอเชีย
จุดนี้ค่ะก็เริ่มปริมาณรถเนี่ยหนาแน่นนะคะโดยรถจะเกิดการชะลอตัว
ตามช่วงของสัญญาณไฟแดงจราจรเท่านั้นแต่ก็ยังคงสามารถที่จะเคลื่อนตัวไปได้ดีค่ะ
คาดว่าช่วงเย็นวันนี้เนี่ยช่วงนี้ค่ะปริมาณรถจะหนาแน่นมากขึ้นเพราะว่า
ประชาชนเลิกงานแล้วก็จะยิงตรงกลับบ้านกันหลายครอบครัวเลยทีเดียวค่ะ
ขณะเดียวกันรองปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการ
เฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าทางศูนย์เองเนี่ยค่ะก็ดูในช่วงเทศกาลสงกรานต์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยปพเขามีการรวบรวมสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ถือว่าเป็นวันแรกของการรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ
พบว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะสองร้อยเจ็ดสิบแปดครั้ง
ก็มีผู้บาดเจ็บ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน แล้วก็ผู้เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด รายด้วยกันค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดเลยก็คือขับรถเร็วอืม
อันนี้เนี่ยอยู่ที่ร้อยละ สามสิบห้าจุดสองห้า ค่ะ ตามมาก็คือตัดหน้ากระชั้นชิดอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปดสอง
แล้วยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดก็คือรถจักรยานยนต์ถูกต้อง
อันนี้ร้อยละเจ็ดสิบเก้าจุดสามเจ็ดเลยนะคะแล้วส่วนใหญ่เกิดบนเส้นทางตรง
ร้อยละแปดสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ถนนกรมทางหลวงเนี่ยอยู่ที่ร้อยละสี่สิบแปดจุดสองศูนย์
ถนนในอบตในหมู่บ้านเองอย่างเงี้ยค่ะร้อยละยี่สิบแปดจุดเจ็ดแปด
แล้วช่วงเวลาที่เกิดเหตุแบบสูงที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา
หนึ่งวินาทีไปจนถึงยี่สิบนาฬิกาอันนี้อยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงแบบ ช่วงค่ำ ช่วงกลางคืน ค่ำ
หนึ่งทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ำแล้วผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตสูงสุด
ก็จะอยู่ในช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีอยู่ที่ร้อยละ สิบหกจุดห้าหก เลยค่ะ
ตอนนี้ก็มีการจัดตั้งจุดตรวจหลักอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดด้วยกัน
เจ้าหน้าที่เข้ามาปฏิบัติห้าหมื่นกว่ารายนะคะ ในช่วงสงกรานต์นี้เจ้าหน้าที่ลงมาปฏิบัติงานเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็มีการเรียกตรวจยานพาหนะไป สามแสนหกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คัน มีผู้ถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ย
สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายค่ะมีความผิดก็คือไม่มีใบขับขี่
หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายเลยนะคะ จริงๆขับรถตอนนี้ก็คือต้องแบบว่าพกใบขับขี่นะคะ
ไม่พกก็ผิดด้วยนะไม่สวมหมวกนิรภัย หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสอง ราย
ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย ขับรถเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ราย
แล้วก็ไปดูจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดค่ะจำนวนครั้งมากที่สุดคือพัทลุง
อืม สิบสี่ ครั้ง แล้วก็จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงที่สุดได้แก่ปทุมธานีเพชรบูรณ์แล้วก็เลย
จังหวัดละสองรายส่วนจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดก็คือพัทลุงเนี่ยค่ะสิบแปดคน
อันนี้คือเฉพาะวันที่สิบเอ็ดเมษานะอืมนี่เขาก็เป็นการคาดการณ์เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องดูกันต่อไปอีกอะค่ะ
อย่างวันนี้สิบสองก็เริ่มนับตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าจำนวนอุบัติเหตุและการเสียชีวิตในช่วงสงกรานต์จะเป็นยังไงทุกๆปีก็มีการรณรงค์
ต้องต้องส่งความบอกว่าตอนนี้อากาศร้อนเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะฮะแล้วเรากินเหล้ากินเบียร์อยู่แล้วล่ะ
เราปฏิเสธไม่ได้ว่านอกจากทุกเทศกาลสงกรานต์อะมันก็เป็นช่วง เทศกาลปาร์ตี้อะถูกต้อง ไหม อืม อ่า
แต่วันนี้ปีนี้อย่าลืมว่ามันร้อน ร้อนถึงขั้นว่าไทยรัฐเขาบอกมาเลยว่ามันร้อนแบบเป็นอันตรายต่อชีวิตนะฮะ
โดยเฉพาะณตอนนี้ถ้าสมมติไปดูเป็นไรอะเธอ คุณ heat stroke หรือเปล่า ง่วง ร้อนแล้วดูซึมๆใช่ไหม ดีวูบ
ไปแล้วแม่ทำไม่ต้อง ไม่เป็นไรนี่ไงรถ ทันทีเธอทันที ออกป่ะ
เพราะฉะนั้นอาจขออนุญาตอีกนิดนึงว่าตอนนี้ถ้าไทยรัฐเราไปดูทางไทยรัฐอินสตาแกรม
เขามีการเตือนกันมาเลยว่า รายงานดัดค่าดัชนีความร้อนก่อนดีกว่า
โดยเฉพาะภาคกลางเนี่ยสูงที่สุดตอนนี้กลับอยู่ที่กรุงเทพอืม
บางนา บางนาเนี่ยอีกนิดหนึ่งจะแตะจุดอันตรายอยู่แล้ว โอ้บางนาร้อนจริง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราออกมาเล่นน้ำกันอะมันก็ต้องดริ้งกันตั้งแต่บ่าย
ถูกต้องไหมอะส่วนใหญ่เราเราอย่าปฏิเสธแต่อย่าลืมว่าวันนี้
ทุเรียนระวังทุเรียนกับเบียร์แล้วก็อากาศร้อนอย่างนี้
มันอันตรายพอสมควรหรือแม้กระทั่งว่าวันนี้เขาบอกว่าถ้าสมมติไปดูอากาศเนี่ย
เพชรบูรณ์เนี่ยนะฮะ เขาบอกค่าดัชนีความร้อนนะ อยู่ที่ สี่สิบหกจุดแปด องศา
อันนี้คือแบบว่าความรู้สึกที่เรารับรู้ได้มันอยู่ถึงสี่สิบหกนะ เช็คมาสี่สิบ สี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย แต่ประมาณมันอยู่ที่ อะไรอย่างเงี้ย
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยไปอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามเนี่ยที่โกสุมพิสัย อืม ค่ะ
ค่าดัชนีความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม กำลังจะบอก ไม่รู้ครับ อ๋อครับผมขอบพระคุณมากครับ
ผมกำลังจะหลับพอดีเลย กำลัง จะหลับพอดีเลย เออ ถ้าสมมติเธอเ ธอหลับ ไปสักก็หลับ ไปสิจะได้ไหมนะ
สี่สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียส ซึ่ง สี่สิบสาม องศาค่าดัชนีความร้อนมันอยู่ในระดับอันตรายแล้ว อ๋อ
กรุงเทพปริมณฑลบางนาเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย ห้าสิบสามจุด เก้า ห้าสิบถึงไหม เนี่ย ห้าสิบสามอะ อืม
ห้าสิบสามจุดเก้า นี่คืออยู่ในระดับอันตรายนะฮะ ชลบุรีเองก็ใช่ว่าย่อย สูงอยู่แม่
ห้าสิบสองจุดสาม ก็อยู่ในระดับอันตรายภูเก็ตอยู่ที่สี่สิบเก้าองศา
เพราะฉะนั้นค่าดัชนีความร้อนคืออยู่ระหว่าง สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสามจุดเก้า องศา
นี่มีค่าดัชนีนะ ค่าดัชนีไม่ใช่คือวัดจริงจริงก็อยู่ประมาณสักสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ด
สามอันเนี้ยค่าดัชนีอันเนี้ยถ้าสมมุติเขาบอกว่าสูงระดับเนี้ย
ค่าสูงค่าดัชนีสูงแต่สี่สิบเอ็ดจนถึงห้าสิบสามจุดเก้า
เวลาที่เขาประกาศค่าดัชนีเนี่ยก็คือมีผลต่อสุขภาพแล้ว อืม
จะให้ทำความเข้าใจให้สมัยไม่ใช่เราไปเปิดที่ ไอโฟน มันจะไม่ถึงหรอก
มันอยู่ที่สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดแต่ถ้าข่าวเวลาเราฟังว่าค่าดัชนีอย่างเงี้ย
ถ้าสูงกว่าสี่สิบเอ็ดจนถึงห้าสิบสามจุดเก้าเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพหมดเลย
อย่างบางนาบางนาเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบสามจุดเก้าอืม
คือสูงสุดที่มีผลต่อสุขภาพแล้วเนี่ย นะฮะ ค่ะ อะโอเค
คนคนก็ส่งมาเยอะแม่นี่เขาบอกว่าเชียงใหม่เล่นน้ำแล้วค่ะ
ของบริษัทบริษัทหนึ่งเขามีกำหนดให้พนักงานเนี่ย
แต่งตัวมาร่วมงานในธีมวันสงกรานต์ ดู นี่ก็เป็นกี้กี้ เสียง ยอมไม่ใช่ไหม นี่กี้
แต่เป็นกระแสแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนี่ ทำไมเขียวอย่างเงี้ย
ก็เป็นพระแก้วมรกฏส่งน้ำพระ คือเขาบอกลักษณะเนี่ย
เหมือนกับพระแก้วมรกฏ นะฮะต่อมาพระพยอมเนี่ย
เขาได้ติ่งหนุ่มที่แต่งเป็นพระแก้วมรกตว่า ไม่เหมาะสมเนาะ
ทิ้มแทงใจคนที่นับถือฝากเตือนสติว่าอะไรควร
อะไรไม่ควรว่าอย่างนั้น แต่ก็มันก็เขาก็บอกเป็นความคิดสร้างสรรค์ของเขาอะ
ล่าสุดคุณไกรวิทย์นะฮะชนิกุลเนี่ย ชื่อว่า เขาเป็นใครครับ
น้องห้องเต้ อายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดเป็นพนักงานบริษัทที่แต่งชุดเนี้ย อ๋อ
ครับเขาว่าไงฮะ ไม่ได้อ่านอันนี้ไม่ได้อ่าน ตอนเที่ยงไม่ได้อ่านเราถึงถาม
ใช่ครับรอฟังรอฟังคุณเล่าอยู่รอฟังคุณบอก
ช่องสามเขาก็เล่า แล้วเป็นไงแล้วเป็นไงอยากจะฟังคุณผมต้องผมต้องฟังคุณเท่านั้น
อืม เขาบอกอย่างนี้ กำลังจะบอกเนาะ อืม ทำไมเขาบอกยังไงครับ
บริษัทเนี่ย เอาอะไรยัดปากมันทีหน่อยฮะ บริษัทเนี่ยจัดให้แต่งตัวมาร่วมงาน
ธีมวันสงการ เพื่ออะไรชิงรางวัล เราก็นึกถึงว่าเออสงการเนี่ย
เขามีการส่งน้ำพระกันเนาะ มีการส่งน้ำพระกันเป็นวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยเนี่ยแหละ
ประยุกต์การแต่งกายคล้ายกับพระแก้วมรกฏเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ย
นึกถึงมุมนี้ของสงการบ้างไม่ใช่แต่ละคนเขาจะแบบว่าเป็นสก๊อยเป็นแว่นขึ้นรถกาบงกาบะ
เขาบอกคนไทยลืมนึกไปหรือเปล่าว่าบ้านเราเนี่ยเราต้องส่งน้ำพระกัน
ซึ่งวัยรุ่นสมัยนี้ลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปว่าเรามีส่งน้ำพระ
ความจริงแล้วใจผมไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่แต่อย่างใดแต่ในประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
มองว่าคงจะไปบังคับความคิดเห็นใครไม่ได้หรอกเราเจตนาเพียงแค่สื่อถึงประเพณีสงการ
ซึ่งก็เขาก็มีเหตุผลของเขานะว่าประเพณีสงการจริงเนี่ย
ก็จะคิดแต่อย่างนี้ถูกต้องไหมเล่นน้ำสาดน้ำแต่คนอะ
ลืมคิดไปแล้วว่าเฮ้ยเรามี คนนี้คือน้องคุณเมื่อกี้เหรอ
ใช่น้องคนเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วแล้วชุดน่ะแล้วแล้ว
เขาสวมทับเข้าไปที่ที่ตัวเขาเลยเป็นสีเขียว ชุดที่ว่าทาสี
เมื่อกี้นี้เขาเห็นมีเสื้อ เขาทาสี เขาบอกว่าตอนเนี้ย เขาทาสีที่ตัว มีชุดสีเขียว
นี่มันมีชุดสีอ๋ออันนี้นั่นเป็นกางเกง ผ้านุ่งป่ะ กางเกง อย่างเดียว
อ๋อน่าจะเป็น ตัวทาสีเลยโอ้ว้าว แต่ตัวน่ะทาสี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
เขาบอกทุกวันนี้จนถึงนบัตรนาวนะยังล้างไม่หมดเลย
ครับ หมดยังไม่หมดเลยเหรอ ตรงส่วนไหน ยังไม่หมด สีที่ทาตัวไปจะเป็นสีผสมอาหาร อ่า
แต่ตอนนี้ล้างยังไม่หมดเลยนะฮะ ทางบริษัทเองเขาบอกว่าเขาจัดงานเลี้ยงพนักงานเนี่ยปีละสองครั้ง
คือปีใหม่สากลกับปีใหม่ไทยซึ่งห้องเต้เนี่ยเขาก็แต่งตัวโดดเด่นกว่าคนอื่นจริง
และเป็นที่ยอมรับของทุกคนจึงมอบรางวัลชนะเลิศให้ มีเงินรางวัลด้วยไหมคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยโพสต์โซเชียลเป็นประจำแต่ครั้งเนี้ยเขาก็สร้างความฮาเป็นอย่างมาก
ซึ่งมั่นใจว่าปาร์ตี้ครั้งหน้าเนี่ยเต็มเหนียวกว่านี้แน่นอน อ่า
รอตามปีหน้า เนี่ยนะ โอ้โหดูที่นั่งเขียวปื๊ดเลย ไปนั่งอยู่ในออฟฟิศนะ เออ
อืม นี่นะครับ อ้าวโอเคพักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ
โอเคอ้าวมาคุณหนุ่มคุณหนุ่มครับผมทำอะไร
เอ้ากำลังดูข่าวนี้อยู่นะครับก็คือจ่าสิบโทนายเนีย ถูกจับ
แล้วจริงแล้วคือเขามามอบตัวนะฮะว่างั้นนะครับ
คือก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าตำรวจจะไปจับเขาแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นนี่ก็บอกจับ
ยังจับไม่ได้ อ่าตามไม่ได้พอล่าสุดเนี่ยนะครับ ค่ะ
นายเนียเนี่ยมอบตัวเรียบร้อยนะครับ คือผู้สื่อข่าวรายงานนะครับ
บอกว่าที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
นายทหารพระธรรมนูญนะครับรวมถึงทนายความ
ได้นำตัวนะครับจ่าสิบโทเข็มรัฐบุญช่วย
สังกัดกรมขนส่งทหารบกนะฮะซึ่งเป็นผู้ต้องหา
ทางพนักงานตามหมายจับนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงาน
แล้วบอกว่าตัวของแฟนสาวของทางฝั่งนายเมียคนนี้
หรือว่าทางแฟนสาวของทางจ่าสิบโทเขมรัฐเนี่ยนะฮะ
ทางพนักงานสอบสวนเองเนี่ยได้มีการจับแยกห้องสอบปากคำนะครับ
เพื่อให้ได้ความกระจ่างในเรื่องของข้อเท็จจริงแล้วก็หาความเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับ
ส่วนทางด้านคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับ
ท่านก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับคือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางการเมืองเลย
นะครับหรือว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกตั้งเลย
ตอนนี้เนี่ยก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุยังไม่ได้นำข้อมูลไปขายหรือว่านำไปใช้นะฮะ
จากการสอบปากคำนะครับทางฝั่งของ จ่าสิบโทเขมรัฐเนี่ย
โดยจ่าสิบโทเขมรัฐก็รับสารภาพแล้วครับบอกว่า
ตนเองนั้นทำเพียงคนเดียว ซึ่งทำไปเพื่อการทดลองว่าจะมีรายชื่อของตัวเองอยู่หรือเปล่า
จะพบว่ามีชื่อตัวเองกับญาติอยู่จริงจึงซื้อข้อมูลมาโพสต์
และที่ทำไปเนี่ยเพราะอยากดังรวมถึงมีรายชื่อไม่ถึงห้าสิบห้าล้านรายตามที่เป็นข่าวออกไปนะครับ
ทั้งนี้นะครับพลตำรวจโทวรวัฒน์ท่านก็บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยจบปริญปริญญาตรีด้านเทคโนโลยีสารนิเทศ
ส่วนแฟนที่เป็นพยาบาลทำหน้าที่ดูแลคนไข้ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบใดๆทั้งสิ้น
จากนี้นะฮะจะมีการคุมตัวไปสอบปากคำนะครับ แล้วก็ไปดูที่พักนะฮะ
พร้อมกับกองพิสูจน์หลักฐานด้วย แล้วก็จะนำตัวเนี่ยกลับมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะส่งฟ้องศาลต่อไป เนี่ยครับ คือล่าสุดนะฮะ พลตำรวจโทวรวัฒน์นะครับ
ท่านก็บอกว่า เอ่ออันเดิมก็เนี่ย อ๋อโทษนะฮะคือตอนนี้เนี่ยท่านบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าตอนนี้ได้มีการไปตรวจห้องพักแล้ว นะครับโดยผู้ต้องหาเนี่ย มีไปด้วยนะ
เขาบอกมีอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เป็นจำนวนมากเลยก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างดีนะครับ
รวมถึงไม่พบฮาร์ดดิสก์แปดตัวรีโมทควบคุมทางไกลโน้ตบุ๊กอุปกรณ์ซ่อมคอมพิวเตอร์จำนวนมาก
เก่งนะเนี่ย จากคำให้การผู้ต้องหายังคงอ้างว่าได้ซื้อข้อมูลมาจากดาร์กเว็บนะครับ
โดยที่ไม่ได้นำข้อมูลไปขยายต่อหรือไปขายต่อใดๆทั้งสิ้นส่วนแรงจูงใจการก่อเหตุมีสามประเด็นหลัก
ก็คืออันดับแรกต้องการประกาศขายข้อมูลส่วนตัวแต่พอเรื่องไม่โด่งดัง
จึงนำไปเผยแพร่ต่อในลักษณะข่มขู่กระทั่งทราบว่าตัวเองนั้นถูกตามจับกลุ่ม
สุดท้ายเลยเบี่ยงประเด็นไปเชื่อมโยงเรื่องของทางการเมืองแต่โดยรวมที่ก่อเหตุไปผู้ต้องหาต้องการจะลองภูมิ
เพราะคิดว่าตัวเองนั้นเชี่ยวชาญตำรวจคงตามจับกลุ่มตัวไม่ได้
เนี่ยครับท่านยังบอกด้วยว่าไอ้ที่ตามจับกลุ่มตัวล่าช้าเพราะว่าคนร้ายเนี่ยทิ้งอุปกรณ์ติดตามตัวทุกสิ่ง นะฮะแล้วก็เหมือนกับหนีไปที่เชียงราย อ้าวลองฟังดูครับ
เบื้องต้นนะเบื้องต้นเบื้องต้นก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้แฮ็กแต่เขาซื้อข้อมูลมาเขาซื้อข้อมูลมาแล้วเขาเขาก็ทดลองว่าไอ้ตัวเขาเนี่ย ตัวเขาเนี่ยมีรายชื่อที่ที่เว็บเนี่ย Biz Forum เนี่ย มีรายชื่อเขาไหมเขาลองดูลองดูแล้วเขาเขามีชื่อเขาจริงญาติเขาจริงเขาเลยติดต่อซื้อมาเขาเลยเอารายชื่อที่เขาซื้อมาเนี่ย

แต่ว่าก็ต้องไปดูตามข้อเท็จจริงอีกทีนึงว่า

เขายังไม่รู้เลยว่ามันหลุดจากหมอพร้อม

ว่ามันหลุดมาจากหมอพร้อมจริงหรือเปล่า
เพราะว่าแต่ห้าสิบห้าล้านรายชื่อ

เพราะว่าไม่ได้เข้ากันทุกคนขนาดนั้น

ที่จริงเรามีคนไทยมีอยู่หกสิบกว่าเกือบเจ็ดสิบใช่ไหมล่ะ

ก็อย่างที่บอกตอนแรกทางหมอพร้อมเขาก็ออกมาบอกว่าแบบแอปพลิเคชันทุกอย่างเขามีระบบควบคุมอย่างดีไม่หลุดแน่นอน
และจำนวนรายชื่อไม่ถึงห้าสิบห้าล้านคน

ก็เข้าใจว่าคงไม่ได้หลุดมาจากหมอพร้อมเพราะมันมีกระแสออกมาตั้งแต่แรกเลย

ก็คือเขาบอกเขายังไม่ได้ขายข้อมูลให้ใคร

หมายความว่ามันมีเรื่องของธุรกงธุรกรรม

เอาจริงๆ ก็ ไม่รู้เ พราะอย่า ลืมว่าเวลาเราเปิดบัตรเครดิตข้อมูลแค่นี้ก็ทำได้แล้วถูกต้องไหมล่ะ แต่ในอนาคตก็ยัง ไม่รู้มันเป็นยังไงไม่รู้ว่าเขาจะเอาไป ทำอะไรบ้างก็ต้องไป ดูอีกทีหนึ่งว่ายังไงเพราะว่ามันมีหมดเลยไงคือข้อมูลบัตรประชาชนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ มีหมดเลยอะ ครบเซตอะ อืม วันเดือน ปีเกิด ครบอืม แต่คือก็ไม่ได้แบบมีคนกลุ่มนี้แบบส่งไปแบบแบล็กเมลพี่แบบว่าคุณหนุ่มต้องยอมจ่ายเงินหรือมีไหมพี่ ส่งเข้ามาในเพจอะไรเงี้ย ไม่มี ไม่มี ไม่มี เนี่ยดู ข้อมูลหลุดยอมรับหรือให้เราบอกเนี่ย
ไปดูเรื่องราวของผัวโหดที่ทำร้ายเมียนี้เรื่องราวมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
คือทางตัวผัวคนนี้เขามีการออกมายอมรับเรียบร้อยเพราะว่ามีการออกหมายจับมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีการไปทำแผนคือเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นว่ามีหญิงสาวเนี่ยถูกสามีเอาน้ำร้อนเนี่ย
สาดที่ต้มแบบเดือดเลยนะคะกำลังจะแบบว่าต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย
สาดใส่ตัวเองราดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสภายในสถานที่ตรวจสอบสภาพรถของเอกชน
อยู่ที่ซอยปากบางปลา ยี่สิบสอง ค่ะตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
โดยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยร้อยตำรวจโทยิงจีรสุภางธรรมสร
ท่านก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เสนอศาลจังหวัดสมุทรปราการขออนุญาตหมายจับมานะคะ
ฝ่ายสืบสวนก็ทราบว่านายไพศาลคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุ ก็มีการหลบหนีหลังจากเกิดเหตุปุ๊บก็ไปอยู่ที่บ้านจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ก็เลยให้ฝ่ายประสานงานสืบสวนของสพสว่างวีระวงศ์ ที่จังหวัดอุบลรัชธานีเนี่ยเข้าไปจับกลุ่ม
นายไพศาลที่บ้านพลักแล้วก็ควบคุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายที่สภ.บางพลี ซึ่งล่าสุดผู้กำกับสภ.บางพลีพร้อมด้วยร้อยตำรวจโท
จิรสุภางก็ เข้าไปชี้จุดนะคะทำแผนประกอบคำรับสารภาพกับนายภัยศาล
เพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เตรียมส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการในวันพรุ่งนี้ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่เขามีการพาไปที่ห้องพักชั้นสี่ของหอพักแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นห้องที่เกิดเหตุแล้วก็ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีจึงแล้วเสร็จนะคะ นายไพศาลเนี่ยเขาให้การรับสารภาพแล้วก็บอกว่าเขาลงมือก่อเหตุจริง
ทำอะไรบ้างใช้น้ำร้อนราดใส่ภรรยาเขาแล้วก็ใช้ขวดเนี่ยยัดอวัยวะเพศจริงๆ
แต่เขาบอกว่าที่เขาทำลงไปเนี่ยเพราะมาจากความโมโหหลังจากที่ภรรยาเขายอมรับว่าถูกชายชาวเมียนมาเนี่ยข่มขืน แล้วก็มีอะไรกับชายอื่นจริงๆเขาก็เลยยกน้ำร้อนที่กำลังต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยค่ะไปสาดที่ภรรยาก่อนจะใช้ขวดไปยัดกระแทกที่อวัยวะเพศของภรรยาอีก แล้วก็ใช้ขวดเบียร์ตีที่ศีรษะไปอีกหนึ่งครั้ง ส่วนที่ภรรยาเขาอ้างว่าก็คือมันมีการกระโดดลงมาจากชั้นสี่เนี่ย ตัวคุณไพศาลเขาพูดว่าไม่เป็น
จริงแล้วตัวภรรยาของเขาเนี่ยก็ติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วย ทางด้านพันตำรวจเอกวิโรจน์เขาก็บอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงทำไปเพราะความโมโหเบื้องต้นก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหา
ว่ากระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี

แล้วก็กระทำโดยใช้วัตถุอื่นล่วงล้ำอวัยวะเพศของบุคคลนั้น
แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
และจากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหารายนี้นะคะไม่พบประวัติหรือมีคดีติดตัว
ส่วนฝ่ายภรรยาเนี่ยแพทย์ยังคงให้พักรักษาตัวในห้องปลอดเชื้อ
ตัวภรรยาเองเขาออกมาบอกด้วยค่ะว่าตัวสามีเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของยาเสพติด
จริงแล้วก็คือเขารู้จักกันเก้าวัน
แล้วตัวสามีเขาเนี่ยก็คือขอแต่งงาน
ก็แต่งงานกันไปจนมาทราบอีกทีนึงว่าอ้าวสามีมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดนี่นาอย่าง เงี้ยค่ะ อืม
คือมันก็มันก็ฟังจากจากในหลายมุมตัวน้องชายของผู้ก่อเหตุในภัยศาลเอง
เขาก็บอกว่าแบบ ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้น
แล้วเขาก็ไม่น่าจะกระโดดลงมาจากชั้นสี่จริงหรอกของแบบห้องพักอะไรอย่างนี้
แต่ในส่วนของแม่ของน้องผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาเองเขาก็บอกว่าแบบ
ลูกเขาแบบโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้แล้วเขาก็เห็นคือมันมีแผล
ที่มันเป็นเหมือนเนี่ยรอยอย่างนี้ค่ะเหมือนถูกน้ำร้อนลาดอย่างเงี้ย
ผู้พองที่ขาจริงเขาหนีออกมานะคะก็คือบอกว่ากระโดดออกมาจากตึกเนี่ย
แล้วก็หนีออกมาตอนแรกไปอีกจุดหนึ่งก่อนแล้วก็ปรากฏยังไม่มีใครกล้าช่วย
เพราะว่าบอกว่ามันเป็นเรื่องผัวเมียเขาไม่กล้าที่จะช่วยหรอก
ก็ไม่ได้ช่วยไปเขาก็บอกว่าอะ ไปต่อให้คนว่ายน้ำข้ามคลองมาเลยนะพี่นะ
เพื่อจะไปที่อู่เนี้ยแล้วก็ไปบอกให้คนที่อู่ช่วยเขาหน่อย
แล้วเนี่ยค่ะสภาพที่ไปเจอตอนที่เขาหนีออกมาคือเป็นแบบนี้
ตัวก็มีแผลที่ขาเนี่ยแล้วก็ที่แขนก็มีแบบเป็นรอยน้ำร้อนลวกเห็นไหมคะ
เนี่ยค่ะตอนนี้ก็จับไปเรียบร้อยแล้ว
แต่เมื่อวานนี้เราเห็นคนคนหนึ่งที่ไปดิ้นอยู่กับพื้น
เอาคลิปขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

เออฉันเตรียมข้อมูลไงว่าจะเล่า
เวลามึงเล่ากันไปสองข่าวเพิ่งสิบ ไปแล้ว
อ้าวไปดูกันนี่นางโกรธ
คนก็ถามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ผู้หญิงคนนี้ต้องยอมรับเป็นหนึ่งข่าวใหญ่ที่

ซึ่งเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กถึงขั้นมีการแถลงข่าวเลยนะฮะ
ว่าเป็นเกี่ยวกับค้ามนุษย์
ทั้งประเทศไทยจีนกัมพูชา
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่เมษายน
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำการขยายผล
คือมีชาวจีนเนี่ยสวมบัตรประจำตัว

ก็คือบัตรแรงคนที่มาทำงานบ้านเราอะไรอย่างนี้

ก็เข้าไปตรวจค้นอาคารย่านศรีลม
ปรากฏพบต่างด้าวเจ็ดคน

แบบว่าเหมือนเหมือนทำตั้งอุ้มบุญน่ะ เขาก็เอา เออเออยังไง
ตึกเนี่ยมาซอยเป็นห้องห้องเหมือนครั้งหนึ่ง
เราเคยเล่า นะว่าแบบเขารับจ้างท้องนั่นแหละ ซึ่งในขณะเดียวกันขบวนการอุ้มบุญเนี่ย บิ๊กโจ๊กรองผบตรเนี่ยเขาเป็นคนขยายผลมาเลยว่า
ปรากฏลูกสาวคนนั้นก็ต้องได้สัญชาติเป็นคนไทยแล้วนางก็หย่าร้างกันไปแล้วก็ไปแต่งงานใหม่กับคนจีนเพราะฉะนั้นลูกก็ถือว่าเป็นคนไทยแล้วถูกต้องไหม เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมีการหลอกลวงมีการทำธุรกิจนะฮะเกิดความเสียหายกว่าเจ็ดร้อยล้านบาท แล้วก็การอุ้มบุญ อืม
ของเขาเนี่ยหลังต้องเยอะครั้งหนึ่งอะถ้าสมมุติไปทำที่ประเทศจีนเนี่ย มันตกครั้งหนึ่งอะเกือบสิบล้าน ห้าล้านคือถูกสุด ห้าถึงสิบล้านวิธีของเขาคืออะไรรู้ไหม แล้วถ้ามาทำที่
ในสุดเขาก็จะมาซื้อคลินิก มาซื้อคลินิกแล้วก็เอาหมอ หมอมามาทำที่นี่ แล้วก็หาผู้หญิงไทยเนี่ยมา มา มาตั้งท้อง ซึ่งคนที่ตั้งท้องเนี่ย per head นะได้คนละสามละสามแสนถึงห้าแสนบาท แต่ถ้า สมมุติ เราไปทำที่เมืองจีนเนี่ย การอุ้มบุญหนึ่งคนอืมมา ท้องอืม อืม ให้ท้องให้ ทำไมครับ เนี่ย
ก็คือถูกสุดเลยคือห้าล้านถึงสิบล้านบาท แต่ถ้ากลับมาทำที่เมืองไทยในคลินิกเมืองไทยจะเหลืออยู่หนึ่งถึงสามล้านบาท เขาว่าอย่างนั้น ต่อเด็กหนึ่งคนนะแล้วแม่คนที่อุ้มบุญให้เด็กน้อยอะ ก็ได้ถึงสามถึงห้าแสนบาท บางโพสต์ระบุว่าขั้นตอนการจ้างอุ้มบุญเนี่ย อืม อื ม ได้ สามถึงห้าแสน อืม ครับ
ทั้งหมดเนี่ยทำในประเทศไทยทั้งใส่ตัวอ่อน จนรอคลอดน้อง ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาปรากฏว่าจากการสืบสวนเนี่ยอย่างที่เราเล่ากันไป อืม
นะฮะ บุตรทุกคนของเขาเนี่ย ก็เป็นคนไทยหมดเลยเพราะว่าแต่งงานกับคนไทยก็สืบสวนไปสืบสวนมาผู้หญิงคนนี้ทำธุรกิจเยอะมากนะฮะมันมันไปเชื่อมโยงกับอีกหลายๆธุรกิจของคนจีนแล้วก็หมายถึงว่าพวก
กลับมากันคุณหนุ่มไปไหนเดี๋ยวอาจจะโชว์รูปก็โชว์มาเร็ว ไม่มีไม่มีให้โชว์ มันหาไม่เจอ มันมี
เดี๋ยวมีมีเดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวไปหา อืม ก็นี่ไงงานโฮมโปร อะเดี๋ยวค่อยมาคุยอันนี้เอานี้ก่อน
เชื่อใครดีบ่อนเมืองรังสิตตำรวจปิดนานแล้ว
ชาวบ้านแย้งเพิ่งเลิกตีห้าเอง

คือเรื่องนี้นะฮะพันธุรกิจเอกนรงเอี่ยมระหงครับ
ผู้กำกับการอยู่ที่สภ.ปากคลองรังสิตปทุมธานี

คือเขาเชื่อว่ามีการแอบเล่นกันนะครับ
แล้วบ่อนดังกล่าวเนี่ยมีเหมือนกับมีคนบอกว่าเลิกเล่นไปนานแล้ว
แต่จริงแล้วไม่ใช่นี่นี่นี่
เขาบอกว่าเพิ่งจะปิดไปเมื่อช่วงเช้ามืดเอง เนี่ยครับ
หลังเป็นข่าวนะครับก็ตอนนี้ตำรวจก็ได้มีการลงไปในพื้นที่นะครับ
ไม่พบนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็กลับแล้วนะฮะ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยบ่อนดังกล่าวเนี่ยเปิดเล่นมานานแล้วแหละ
แล้วเพิ่งจะเลิกไปเมื่อตอนตีห้านี่เอง นะครับเนี่ย อ้าวตำรวจบอกปิดไปนานแล้ว
ห่างห่างกับทางสพเนี่ยนิดหน่อยเองเขาว่างั้น
แล้วตรงนั้นเนี่ยมีป้อมตำรวจด้วย อยู่ใกล้ใกล้เลยโอ้
อยู่ใกล้ใกล้ประมาณสองร้อยเมตรนะฮะ คือเขาบอกมีการเล่นได้เสียกันเป็นล้านนะครับ
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันประจำแต่ยังไม่ถึงขั้นยิงกัน
เพียงแต่ปืนมาข่มขู่เท่านั้น ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ครับ
ไปที่อาคารแฟลต์ประทอง สิบเอ็ด หมู่หกตำบลบางพูนนะครับ
เป็นบ้านชั้นเดียว นี่ทาสีส้มๆดูนี่อันนี้ อ่า
ตรงที่จอดรถมีประตูสังกษีสีเขียวปิดมิดชิดนะครับเป็นบ้านไม่มีเลขที่
งงๆผมก็ยังงงๆเอ๊ะมันดูถึงใหญ่ถึงขนาดนั้นอะก็ใหญ่ถึงขนาดนั้นโอ้โหมันไม่ได้แล้วมันไอเดีย
ที่บอกกัน มันใหญ่ไปนะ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

วันนั้นพี่ยืน

กูละเครียดแทน
เข้าไปเล่นบ้างเหรอ โอ้ยขึ้นไป

คนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่กับ เจ้าหน้าที่ ตำรวจออกมาบอกว่า กับ ตำรวจ

ปิดไปตั้งนานแล้วคือหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้าหรือเปล่า

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนมอเตอร์ไซค์รู้

ฉันรู้อะไรแฟนคลับรู้อะไรอย่างเงี้ย

แม่มายืมหน่อยเนาะเออใช่ทุกคนรู้

เป็นเฟซบุ๊คสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ

นามสมมุติก็ไม่รู้จักพ่อแม่เขาฉันก็ไม่รู้จัก เข้าใจไหม อ๋อครับครับ เชิญเลยครับ

ตกใจไว้ก่อนไง โดยไม่ชำระเงิน
ทั้งที่รถที่กระทำผิดเป็นคนละยี่ห้อ

ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครเนี่ย
บนถนน ถนนเรียบ ถนนถนน ขอใช้คำว่าถนนนะครับ

เป็นคนขับขี่แล้วก็ครอบครองรถเนี่ย
ติดป้ายประมูลกรุงเทพมหานครเป็นป้ายประมูลด้วยนะ ไม่ตรงกับป้ายด้านหน้า

เดี๋ยวเขามีความแบบว่า
คลิปเธอเลยนะ ฉัน

นานมากที่ลูกเป็นสิบสิบปียังเก็บ

อีบ้าอีผีอีนรก

ไม่แต่พี่หนุ่มเขาเอาหันมาให้พี่มดดูก่อน

บอกเลื่อนไม่ได้ขออนุญาตบอกเลื่อนไปให้ดู

เออรีบคว้ามับเลย
ไม่แล้วแบบทำไมมันเก็บรูปอะไรกันได้เยอะ
นี่มันประมาณสักสิบกว่าปีสิบ

มันก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่ มันไม่

นายเอนายเอไม่ได้ไออ่านนายเอไป

ฉันงงว่าทำไมมันไม่ลบทิ้งบ้างว่ารูปแบบสิบ
พี่หนุ่มเขาเก็บเฉพาะรูปพี่ไง

นายเอนายเอแล้ว คนก็ ไม่ เข้าใจแล้วเขา รอแล้วทะเบียนหน้าหลัง ไม่ตรง กัน
ตั้งแต่ด้านหลังติดป้ายจะอะไรวะบ้าน

ปั๊มนูนสัญลักษณ์ขอสอก็คือขนส่งเนี่ยแหละ
มีลายน้ำเครื่องหมายราชการกรมการขนส่ง
มีเลขสิบหลักตรงกับข้อมูลการจดทะเบียน
แต่ป้ายด้านหน้าเนี่ยเป็นทะเบียนปลอม

จึงยึดไว้เป็นของกลางแล้วก็จับกลุ่มในข้อหาปลอม

แล้วก็สำหรับการขับผ่านช่อง เอ็ม โฟร์ เนี่ย
พบว่ามีการกระทำผิดตั้งแต่สามมีนาถึงสิบเอ็ดเมษา
คือติดป้าย ปลอม เพราะยี่สิบสองครั้ง

คราวนี้ไอ้เจ้าของรถจริงก็ต้องโดนดิ

อีหนุ่มฉันมีรูปชั่วของเธอนะ

อะลูกบ้านภาวะ

ที่กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ลูกบ้านเนี่ยเขาออกมาแบบเรียกร้องกันหนักหน่วงมาก

แล้วมันเข้ากันมาแบบไม่ใช่ ตัวเดียวนะ มันเยอะมากจนแบบว่าหลายๆบ้านเขาตกใจแล้วก็กลัว สามสิบตัว

อันนี้เป็นบ้านนะบ้านนี้เนี่ยลูกงูเห่าโผล่ออกมา
คือคุณน้องเขาเป็นเจ้าของบ้านที่มีลูกเล็กวัยหนึ่งขวบหกเดือน
เข้ามาในคอกเด็กอ่อนของลูกเขาเนี่ย

ซึ่งวิธีการจับงูของรอปภเขาคือ
ใช้ขวดน้ำพลาสติกเนี่ยเอามาจับ

เขาบอกว่าเขาพาลูกเข้านอนเร็วกว่าปกตินะคะ
เพราะถ้าลูกนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นเหมือนทุกวันเนี่ย
โอ้เขาบอกเขาใจสลายเลยเขากังวลเลยแหละ

รับผิดชอบอะไรได้บ้างถ้าเกิดความสูญเสีย

บอกว่าวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเนี่ยพบงูครั้งแรก

คิดว่าไม่น่าจะเจอแล้วแต่ปรากฏว่า

ซึ่งตอนนี้เจอประมาณสามสิบกว่าตัวแล้วนะคะ

หรือว่าอาจจะมีโพรงอยู่ตรงกำแพงหรือเปล่า
ลูกบ้านเขามีการแจ้งเจ้าหน้าที่โครงการไป
ซึ่งเจ้าหน้าที่แก้ปัญหาด้วยการนำสก๊อตเทป
แล้วก็ไม้กระดานไปปิดตามรอยต่อ

ลูกงูเห่าเนี่ยมันก็ยังโผล่เข้ามาอยู่ดี
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยลูกบ้านเองเขาเคยไปร้องหน่วยงาน

ให้มาช่วยฉีดพ่นควันอัดลงไปในตามท่อ

แต่ทำไปแล้วเนี่ยงูมันก็ยังมาอยู่เรื่อยค่ะ

แล้วก็โพรงใต้ดินมันเชื่อมต่อกัน
เพราะว่างูเนี่ยมันก็เลยเลื้อยขึ้นมา

เขาบอกมันมีการฉีดพ่นควันไปจุดหนึ่ง

คือเขาก็จะรู้ว่าอ๋อมันเชื่อมกันไป

คือพี่เองเนี่ยก็ก็เลยเอาเรื่องนี้ออกมาให้คน ได้เห็นเพราะว่า ค่ะ

เขาลำบากใจเพราะเขาต้องการให้ทางฝั่งของ

ตอนเนี้ยคือมันมีเรื่องของงูเนี่ย

เรื่องเนี่ยเกิดในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
เจอตัวแรก นะฮะยี่สิบแปด อืม

เจอตัวเป็นตัวเมียเป็นเหมือนกันจะเป็นตัวแม่
และยาวมาก คือประเด็นก็คือว่าว้าย
ตอนนี้พี่ก็เลยมีการคุยกับทางคุณนิกวิวไฟ

นักจับงูชื่อดังอะ เออเขา อ่า

พิษวิทยา พี่พี่พี่ที่ต้นหอมเขาแซวกันเมื่อคืนใช่ไหมที่ว่า

พอพอทางทางเนี้ยเขาร้องมาทางพี่ใช่ไหม

แล้วก็วันนี้ให้เขาลงพื้นที่ไปดูแล้วนะฮะ
ก็คือเขาบอกว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็น

ตามขอบบ้านตามขอบปูนที่แบบว่าเป็นของหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นรอยเป็นรูอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปยึดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไปไข่ทิ้งไว้แล้วงูเห่าตัวหนึ่งเนี่ยมันไข่ได้ประมาณ เข้าไปอยู่

เพราะอะไรเพราะว่างูแต่ละตัวที่ไปเจอเนี่ย

เจอแบบถี่มากเดี๋ยวเข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้
แล้วตอนนี้ที่มันลำบากที่สุดคือ
ทางโครงการเนี่ยมีการไปเรียก
เป็นเหมือนแบบว่าเขาใช้คำว่า
สเนคฮันเตอร์มากันสามคน
แต่ว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงู
มาถึงเสร็จปุ๊บใช้เหมือนกับไอ้ตัวที่มันฉีดพ่นยุง
อัดเข้าไปในท่อ พออัดไปในท่อเสร็จปึ้งเนี่ย มันก็หนี
งูมันก็หนีมันก็หนีมันก็เลื้อยไปทางนู้นทางนี้
มันก็แตกกระจายไปหมดแล้วบ้านเนี่ยเป็นหลายร้อยหลังคาเรือนนะ

มันเลยกลายเป็นเหมือนกองทัพงูเห่าที่เข้าไปตอนนี้

ล่าสุดเนี่ยเขาไปพยายามดูแล้วต้องไปหาทางอุดรอบๆหมู่บ้านให้ได้ว่า
รูไหนช่องไหนโพรงไหนอะไรอย่างนี้
คือมันวันที่สองที่เขาเจอตัวที่สองอันนี้น่ากลัว

งูเนี่ยที่มีข่าวมันจะครอบเข้าอยู่รองเท้าใช่ไหม

เขาอะก็ไปดูว่าพอเขารู้ว่ามีงูมาตัวแรกแล้ว
เขาก็กังวลใจไงแค่ตัวเดียวเองนะเขากังวลใจ

เขาก็เอามือเนี่ยล้วงเข้าไปเกี่ยวอย่างนี้
เดี๋ยวก็ดึงขึ้นมามันเลื้อยบนมือเขาอย่างนี้เลย

แล้วเป็นดอกจันทร์เขาก็สะบัดออกเลย

มีโอกาสได้คุยกับทางฝั่งของคุณนิกเนี่ย ค่ะ

จริงแล้วเนี่ยงูงูพิษที่เป็นไอ้งูเห่าเนี่ย

อย่าคิดว่ากัดแล้วแค่ปวดหรือไม่ตายนะ

งูเล็กเนี่ยเวลามันกัดลงไปมันฝังเขี้ยวไปปุ๊บเนี่ย
ฝังเขี้ยวปุ๊บเนี่ยมันปล่อยพิษแบบเต็มเลย
มันไม่รู้ไงมันยัง control ไอ้พวกต่อมพิษมันไม่ได้หรือหรือว่าเขี้ยวมันไม่ได้
พอกัดปุ๊บมันปล่อยพวดเลยทีเดียวหมดเลย

มันจะกักพิษไว้ได้กัดทีนี้ปุ๊บเหลือพิษไว้ต่อกัดต่อไปเหลือพิษไว้ต่อ
แต่งูเห่าตัวเล็กไม่ใช่มันกัดปั้งมันปล่อยหมดเลย

มันถึงบอกทุกวันนี้มีข่าวว่าเลื้อยมาตามซ่วมด้วยอะ
อันนี้แล้วขึ้นไปอยู่บนที่นอนของเด็กอายุหนึ่งเดือน

แต่แม่เขาบอกโชคดีวันนั้นเขาพาน้องขึ้นห้องเร็ว

ตอนนี้จำเป็นที่โครงการต้องเข้าไปดูแล

เพราะว่าต้องมีการประกาศเตือนให้เร็วที่สุด

ทางโครงการไม่ได้มีการกระจายข่าว

ว่ามันมีเนี่ยมาสามสี่สิบตัวแล้วตอนเนี้ย

ลูกมาขนาดนี้มันต้องมีแม่เนอะ มี
มี แล้ว วันนี้ มันต้อง มีรังเลยแหละ
ที่พี่เห็นเนี่ยก็คือที่เอามาให้พี่ดูเนี่ย

แต่เขายังมีงูที่เชื่อว่าเป็นตัวเต็มวัย

มันจะมีที่เขาลอกคราบเอาไว้ตัวเท่าแขน

เพราะว่าทีมงานเขาลงไปเห็นมันมีลอก คราบอยู่อืม

พี่หนุ่มบอกมีเป็นร้อยร้อยหลังคาเลยใช่ป่ะคะ

แต่ว่าตอนนี้ที่เขากังวลใจก็คือ
แล้วแบบว่าเอาไอ้ที่พ่นไปพ่นเนี่ย
มันคงแตกรังอะเนอะ มันก็มันก็งู
ที่ลึกที่สุดอืมถ้ามันไม่หรือไม่ถ้ามัน
หรือมันไม่ออกมามันจะเข้าไปแล้วก็อยู่ข้างใน
แต่ถ้าเกิดว่าเอาไอ้พวกยากันยุงยาอะไรอย่างนี้ไปพ่น

เขาจะออกมาหรือถ้าไม่ออกมาเขาจะเข้าไปอยู่ข้างใน

อย่าไปเอาไอ้ยามันแค่แค่หนีขึ้นอีกที่หนึ่ง
ใช่คืออันนี้คือวิธีการคือต้องไปสอน

ว่าจะวิธีจับคือจับยังไง
ระวังยังไงหลีกเลี่ยงยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
คือตอนนี้ทุกบ้านเขาปิดบ้านแบบหนาแน่น
มันก็เข้าไปเพราะว่าบางบ้านเนี่ย

เขาบอกว่ามันแทรกเข้าไปได้เหมือนแทรกตัวมันแบนเข้าไปได้อะ

ตามรอยแตกอะไรอย่างนี้แล้ว น่ากลัวมากเลยแบบนี้ น่ากลัว

อ่าก็นั่นแหละเป็นที่มาว่าทำไม

นิกที่เป็นประธานของชมรมอสรพิษวิทยาเนี่ย เพราะคนนี้เขาเก่ง

พอดีแบบพอพอเขาร้องมาพี่ก็แบบอยากช่วย

ก็เลยแบบ ก็เลยต้องติดต่อแล้วก็วันนี้ลงลงพื้นที่ไปแล้ว อ้าวโอเค อืม
เข้าไปทำอะไรผิดหรือเปล่า นี่ไงว่าไงพี่ ไม่มีอะไร
พี่หนุ่มโทรหานี่คือตอนนี้ทุกคนตกใจ ใช่ เวลาเธอโทรหาใครอะจริง จริงไม่ก็ปรึกษาแม่ได้แม่
มีพิษเยอะอยู่ กูสู้นี้ไม่ได้หรอกโอ้เยอะ จริงเธอไปเอา พักพักพักพักเดี๋ยว

คุณชายอดำคุณชายอดำนี่ก็คือลูกของ ท่านมุ้ยถูกต้องไหมครับพี่ชายของแมงมุม
เนี่ยแหละ คือเขาบอกดารานักแสดงคนไหนกันนะที่ทำให้ หม่อมราชวงศ์
เฉลิมชาตรียุคล หรือคุณชายอดัมเนี่ย ผู้กำกับภาพยนตร์ไทย
รับงานอะไรแล้วไปรับงานทับคิวที่หลังสมัยนี้นักแสดงยิ่ง
ใหญ่กันมากเลยทำรายงานคนอื่นกันตลอด หลังจากที่มี คลิปเนี้ยก็
ก็เอาแบบสั้นก็สะเทือนเหมือนกันนะมีหลายคนถามว่าเอ้าดาราคนนี้คือใคร เป็นนัก
ไหวครับเบื่อเด็กสมัยนี้จำนวนมากเลยพร้อมบอกด้วยว่าหมาย
หัวไว้แล้ว อืม วิถีของนักแสดงรุ่นใหม่โดยเฉพาะหนุ่มๆที่มี
สื่อโซเชียลและ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ถึงกลัวงานทับคิวกันแบบนี้นี่ ใครอะ
ถึงไม่ให้ลูกสาวรับงานเยอะจะวุ่นวายคนอื่น ใครอะ
เบี้ยวคิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ใครแม่ ถ้าต่างประเทศ เขากล้าเหรอเด็กเด็กเด็กรุ่นใหม่กล้าไหมแม่ขนาดรุ่นแม่ไม่ กล้า
เขาก็ไปทำอย่างอื่นที่มันได้เงินกว่าหาคนเล่นละครเล่นหนัง
ยากหนังยังพอมีนะแต่ละครทุกวันนี้ถ้าดังก็เขาไม่ใช่ว่าเขาอยาก
จะเล่นกันเนอะแต่เขาบอกว่านักแสดงระดับนี้นะความมี
วินัยความอดทนในการทำงานสูงมากๆเลยครับเข้าใจเลยว่า
ทำไมค่าตัวถึงสูงเกือบจะสุดในวงการครับเพราะจ้างที่
ทุ่มทุนให้สุดเลย ถ้าเราจ่ายนักแสดงเมืองไทยสูงๆเลย
เพื่อไม่ให้เพื่อให้ได้เวลาแบบนี้ผมเชื่อว่าบางส่วนก็
ยอมลุยกับเรานะครับแต่ส่วนหนึ่งก็ไม่ลุยครับเคยลงทุนสูง
สำหรับนักแสดงอยู่เหมือนกันแต่รับกลับมาทั้งผลบวกและผลลบ
แต่ส่วนใหญ่จะบวกนะครับดังนั้นเราก็
อยากพยายามลงทุนกับทุกๆคนสูงขึ้นเพื่อให้ได้
งานที่ดีขึ้น รถเมย์เคยทำงานกับคุณชายอดัม อืม
เป็นไงบ้าง ท่านเป็นผู้องค์ชายอดัมเป็นผู้กำกับ
ไปถ่ายที่ภาคเหนือด้วยกันน่ารักเขาทำงานแบบชิว
แบบว่าน่ารักอะค่ะคือเข้าใจง่าย
แบบถ่ายเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับแบบสารคดี
อยู่แบบบนดอยบนเขากันหลายวันเลยแกก็ทำงานแบบว่า
ชัดเจนใช่ชัดเจนจริงจังอืม นี่เหรอแม่
กล้าสมมุติเป็นนักแสดงใหม่หนูก็ไม่กล้าเบี้ยวนะ

ก็ค่าตัวนักแสดงใหม่จะไปสูงอะไรล่ะ
ใช่ไหมล่ะเขาก็พูดแล้วนักแสดงราคาตัวสูง
บางทีก็ยอมลงทุนกับค่าตัวสูงแต่บางทีก็บวกกับลบ
เหมือน ดาราถ้าจะเอาก็คือต้องยอมจ่ายไปเลยก้อนหนึ่งอะ อืม
แล้วขอล็อกคิวไปเลยอะ ถูกต้องป่ะ อืม
แต่ถ้าเหมือนจะถ่ายเหมือนเมื่อก่อนแบบยาวไม่มี
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้แล้ว เขาไม่เอาแล้วเพราะว่าอะไร
มันเปลี่ยนไปแล้วอะทุกวันนี้อย่างเช่น
กี่ชั่วโมง อืม อืม
เพราะเมื่อก่อนบางทีเล่นละครอาจจะไม่ได้รู้แบบ
ว่ามันจะถ่ายจบเมื่อไหร่แต่เดี๋ยวนี้
แต่เดี๋ยวนี้ทุกคนก็พยายามผู้จัดก็พยายามที่จะแบบควบคุมแหละ

มันเสียทั้งเรื่องของเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่าง

ก็เหมือนที่น้องออกมาพูด ที่ขึ้น จริง วันนี้ทุกคนดารา

ไปอนุโมทนาบุญกับคุณพลอยณัฐพงศ์นะคะก็มากราบขอขมาเตรียมอุปสมบท
ทดแทนคุณพ่อแม่ก็ถือเลิกดีในช่วงสงกรานต์นี่แหละค่ะ
ก็เป็นปีใหม่ไทยนะคะถือโอกาสมาขอขมาเข้าอุปสมบททดแทนคุณพ่อแม่สำหรับฟอยณัฐพงศ์
หลังจากตัดสินใจลาบวชในช่วงอายุ สามสิบหก ปีค่ะ
โดยหนุ่มฟรอยเองเขามีการโพสต์รูปภาพกราบคุณแม่พร้อมกับข้อความบอกว่า
ข้าพเจ้า นายนัทพงศ์ชาติพงศ์ฟอยขอกราบลาอุปสมบทวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย
การบวชนี้เพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดาตลอดจนผู้มีพระคุณทั้งหลายแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวร
กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
กายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดี
เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีข้าพเจ้ากราบขอขมา
และขอให้ทุกท่านอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
นะเขาก็มีการเรียนเชิญญาติสนิทมิตรสหาย

แล้วก็ทุกท่านที่เคารพนับถือไปร่วมงานอุปสมบทครั้งนี้นะคะ
ก็เนี่ยสิบหก

เขาส่งข้อความมาให้ บอกว่า คุณชายอดัม

ธาตุทองสาวดังจริงดังมาก

เพลงแห่งยุคเพลงแห่งสงการ
คือหลังจากที่เปิดตัวอีกี้นะครับใน เอ็ม วี เพลงธาตุทองซาวดันให้ยอดวิวเพลงที่ทะลุไปสิบล้านวิวในระยะเวลาเพียงห้าวัน
ล่าสุดยังโอมก็โพสต์ข้อความพร้อมกับระบุว่า เอ็ม วี เพลงนี้ผมใช้เงินของตัวเองเนี่ยลงไปประมาณสักหนึ่งล้านสองแสนบาท
เป็นเอ็มวีที่ผมใช้เงินเยอะที่สุดในชีวิตที่ผมต้องลงทุนเยอะขนาดนี้เพราะอยากให้ทั้งโลกเขาเห็นว่า
คนไทยก็เฟี้ยวเหมือนกันนะ คนไทยถ้าเอาจริงๆเราทำได้ทุกอย่าง เรามีความสามารถ นี่ไง
เรามีศิลปินที่เก่งมากๆในทุกแขนงของศิลปะ ขนาดผมทำด้วยตัวเองคนเดียว ด้วยเงินตัวเอง
มันยังได้ขนาดนี้ผมอยากจะรู้จริงๆถ้าคนไทยได้รับการสนับสนุนจากรัฐหรือจากไหนสักที่
วงการศิลปะบ้านเราเนี่ยจะไปไกลแค่ไหน แล้วจะนำพาประเทศเราไปถึงจุดไหน จริง
จะไปได้ไกลเท่าเกาหลีไหมและนี่คือเสียงจากอดีตเด็กโรงเรียนวัดท่าทองตัวเล็ก
ที่อยากเห็นประเทศนี้เฟี้ยวกว่าเดิม
ไม่ได้ลิขสิทธิ์เนาะหนุ่ม พี่หนุ่มเต้นไหมล่ะ

ก็ไปขอเขา เพราะว่าเราเปิดโปรโมทถูกต้องไหมล่ะ
หันมาช่วยกันจะได้ขนาดไหน เนาะ อืม อะโอเคพักไหม พักนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
นี่เขาบอกว่าจีชางอุกเสิร์ฟความฟินในงานแฟนมิตร
เรียกว่าสาวกรี๊ดกันกระจายคือทุกคนแบบใจฟูมากจริงอะค่ะ
อันไหนเตรียมพร้อมใช่ไหมเตรียมพร้อมพร้อม
เดี๋ยวค่อยตอนจบไหมถ้ายังไม่พร้อมอะก็อ่าน จะเอาไหมถ้าพร้อมยัง
อีช้างอุ๊กก็คือเขามีการทำไมเราแบบสวิตช์ปั๊บปั๊บปั๊บ
ก็เรียกว่าโอ้โหตั้งแต่เริ่มงานนี่ก็ฟินแล้วนะคะ
เพราะว่าปรากฏตัวในลุคแบบละมุนละมัยไหนมาภาพมาอืม
ก็เรียกว่าไม่ได้เจอกันนานถึงหกปีนะคะเพราะหนุ่มกล้ามโตก็ประเดิมอ้อนด้วยกัน
ทักทายทุกคนว่าผมอุ๊กจ้าครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ part แรกของการพูดคุยให้หายคิดถึง
จังหวะนี้ค่ะ หนุ่มชักอุ๊กก็หยอดความรักใส่แฟนไทยด้วยประโยคว่าสวยมากครับ
หลังจากให้บอกความรู้สึกถึงแฟนๆหนึ่งคำนอกจากนี้ยังมีโมเมนต์ที่แฟนคลับ
ผู้โชคดีฟินไปสามโลกเลยค่ะ หนุ่มไปเล่นกับดาราเกาหลีกับฉันสิพรุ่งนี้
เขามาเล่นน้ำกันใช่ไหม เออพรุ่งนี้ดาราเกาหลีไปเล่นกับฉัน
ดูจีชังอูก่อน ไหนดูซิเรียกว่าบอกว่าส่งท้ายแฟนมีติ้ง
สมการรอคอยหกปีจริงจริง
ใครพิธีกรต้องเป็นนุ้ยป่ะ ไม่ใช่เนอะเมื่อกี้เห็น
정국 씨 ไม่ได้มาจัดงานแฟนมีตติ้งที่ไทยมานานมาก 제가 육 년 만인가요? 칠 년 만인가요? 정말 오랜만에 이제 태국에서 팬미팅을 하는 것 같은데 ก็ไม่ทราบสิครับหกปีหรือ เจ็ด ปีแล้วมั้งฮะที่มาจัดแฟนมีตติ้งในรอบไอ้ในรอบ หก ปี เจ็ด ปีในเมืองไทยนะครับ 네, 이렇게.
감사드리고요. 정말 너무너무 보고 싶었습니다. 반갑습니다. แต่ว่ายังให้การต้อนรับยังให้ความรักยังชื่นชอบผมอยู่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับรู้สึกดีมากเลยฮะ รอระมุนระไม
ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ครับนี่
พรุ่งนี้เกาหลีมาเยอะไหมเนาะเขาพักที่ไหนกันแม่ มีงานพรุ่งนี้แล้วนะ โอ้ โอ้ใช่เพราะสงกรานต์เนาะ เยอะใช่ไหม
แบมแบมอะไรก็มากันหมดนะ แบมแบมก็ไปงาน พี่มดจะไปเล่นน้ำ ยอมนะ ดารา แบมแบมมาไปไปงาน ชื่ออะไรนะงานอะไรนะ ที่ เอออะไร อันนั้นที่พัทยา
วอเตอร์บอมใช่ไหม มันมีมีอะไรบ้างตอนนี้ที่จัดมีวอเตอร์บอม มีวอเตอร์บอม แล้วก็มีพัทยาชื่องานอะไรไม่รู้

แล้วก็ใส่กางเกงในสั้นแม่เลิศ

ทำไมอะ กางเกงเขาเรียกว่า

บางทีพอมันมีเพลงออกมามันคนก็จะคิดใส่นุ่งสั้น

แต่ก็บอกว่าเออเขาบอกว่าเป็นเรื่องหนึ่งก็เป็น
ห้ามปะแป้งห้ามอะไรอย่างนี้ปืนฉีดน้ำแรง

แล้วมันจะวัดกันยังไงบางคนขาสั้นขายาวไม่เหมือนกันดู
มีกำหนดว่าสิบห้าเซนเลยเหรอ อ้าวไปประมูลรองเท้าไมเคิลจอร์
นักบาสเกตบอลในตำนานถูกประมูลไปด้วยราคาสูงถึง สองจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ
หรือประมาณสักเจ็ดสิบห้าล้านบาท กลายเป็นรองเท้าที่มีราคา แพง ที่สุดในประวัติการนะครับแพง ที่สุด
โดยบริษัทประมูลซัตบีนะฮะ
เนี่ยมีเขาบอกว่าประเมินราคารองเท้าผ้าใบเนี่ย
ล้านถึงสี่ล้านดอลลาร์ หกสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านบาท
เดี๋ยวจะประมูลคิดว่าจะเท่าไหร่อะนะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเสื้อบาสเก็ตบอลนะฮะ
ถูกประมูลในราคาสิบล้านกับ อีกหนึ่งแสนดอลลาร์ สามสิบห้า เหรียญ

นี่ทำไมเขียนมันเป็นอย่างนี้เนี่ย

ล้านดอลลาร์ ต้องสามร้อยกว่าล้านอันนี้เขียนสิบล้านดอลลาร์ใช่ไหม

ก็เหมือนกันอะพวกดาวเวลาเขาทำอะไรเขาทำสุดเนอะ
แบบว่าสร้างปรากฏการณ์ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย
วันนี้นางจะนางก็ท้องขึ้นคอนเสิร์ตจำได้ไหม

มีรายงานว่านางควักยี่สิบเอ็ดล้านเธอ

เพื่ออะไรเพื่อที่จะมีน้องคนใหม่

ก็มีอยู่แล้วไงก็ขึ้นคอนเสิร์ตนั้นก็ท้องอยู่แล้วไง
แล้วก็บอกว่าโอ้โหห้องครัวอย่างที่นางไฟฝันไว้เลย
สีขาว ต้องร้องเพลงแล้วว่า

เครื่องสำอางเดี๋ยวก็รวยมากแล้ว
มากกว่าค่าตัวดาราหนึ่งคนทั้งชีวิต

สวัสดีปีใหม่ครับ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา